คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวสนุกสนานสไตล์ตลอดข่าวของเราบ้างดีกว่า
วันนี้จะพาไปดูเรื่องของคู่รัก
คู่รักเนี่ยมีตั้งแต่คู่รักวัยรุ่นเป็นแฟนกัน
ไปจนถึงคู่สามีภรรยากัน
จะพาไปดูว่าแต่ละคู่เนี่ยเขารักกันขนาดไหน
รักกันปานไหน
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้มีเรื่องราวน่ารักของเหล่าคู่รัก
ตั้งแต่คู่แฟนไปจนถึงคู่สามีภรรยา
ขอบอกว่าแต่ละคู่นั้นเนี่ย
ถ้าไม่รักกันจริงคงทำให้กันไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับ
แต่ละคู่เนี่ยจะรักกันขนาดไหน

เริ่มกันที่คู่แฟนที่มีลูกเป็นแมวเมียวบอก
อมแม่มึงก็บ่ได้ติเดี๋ยวนี้ หัว
ปรามขนาดนี้เนี่ยเห็นทีมีแววได้ไปอยู่วัดสละมังเจ้าเหมียวเอ้ย
ต่อกันที่อีกคู่รักคู่หนึ่งที่ฝ่ายชายพร้อมเสียสละ
ให้กับอีกฝ่ายได้เสมอแบบนี้
เธอไปจากฉัน ก็ทิ้งทุกคืนและวัน ที่เคยมีเพียง
พ่อคุณเอ้ยพ่อคุณเนี่ยเสียสละขนาดนี้เนี่ยมีท้องเสียสิครับ
โอ้โหของตกพื้นแล้วเอามาให้แฟนกินต่อได้ยังไงล่ะครับ
ถ้าได้ดูคลิปแล้วเนี่ยเคลียร์กันเอาเองเถอะนะ
ต่อกันที่คู่นี้เมื่อศรีภรรยาเกิดอยากโชว์เสียงร้อง
คุณสามีก็จัดให้สิครับ
ร้องเลยจ้ะร้องเลยจ้ะที่รักจะหา
ขอบอกว่าคุณคือนักร้องเสียง

มาแบบนี้เนี่ยเห็นที่คุณสามีต้องช่วยอย่างเร่งด่วนแล้วล่ะครับ
ปรับนิดปรับหน่อยก็เป๊ะปังอลังเวอร์แบบนี้เนี่ย

จบสวยสิครับแบบนี้ขอบคุณเทคโนโลยีการ
แต่งเสียงที่ทำให้คุณภรรยานั้นเสียงเพราะใสกิ้งนะจ๊ะ
ปิดท้ายกันด้วยคู่สามีภรรยาคู่นี้ที่ภรรยาขอออกตัวว่าถึงสามีจะไม่เจ้าชู้เนี่ย
แต่ก็ต้องดูแลอย่างดีนะดูแลดีขนาดไหนไปชมกันครับ

แป๊บหนึ่งงั้นอะตลาดสีขอหกกิโลใช่ไหม

ถ่ายไมค์ไว้ก่อนไปกับสิบสองกิโล

ถ้ามีคนนั่งถ้าถ้าเกิดรอยช็อกลบแสดงว่ามีคนนั่งนะ

รอยชอกหายเมื่อไหร่แสดงว่ามีคนนั่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค

ว้าวว้าว
โห คุณภรรยาจ๋าดูแลดีเกินไปแล้วล่ะมั้ง
เล่นถ่ายเลขใหม่ที่ช็อกที่บ่อทุกที่นั่งขนาดนี้เนี่ย

ไม่รอดแล้วมีแววต้องกลับมาล้างรถอีกนะเนี่ย
ดีนะ เอาไปลองไหม
อะไรอะไร
อะไร เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน โอ้โห ทำไมเสียงหลงขนาดนั้น
ใจเย็นคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
โอ้โหถ้าหวงกันขนาดนี้ก็ไม่ต้องให้ไปไหนแล้ว
ถ้าทางคุณสามีจะเจ้าชู้นะ
ก็ต้องดูแลกันแบบไม่ให้คลาดสายตาต้องจดสถิติ
เขาว่ากันว่าสุภาษิตเงินชายใด
ไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษ

ไว้ให้ขึ้นใจนะคะ ค่ะ